ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะครับวางแผนล่อซื้อยาเสพติด
จากแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ของภาคตะวันออก
ไม่พอไอ้แก๊งนี้มันเชื่อมโยงกับแก๊งยาเสพติดข้ามชาติอีกนะฮะ
อยากดูตอนจับไหมไปดูครับ โอเคถือแล้วถือแล้วโอเคโอเครวบเลย กระบะมากระบะมา กระบะมา ลงรถเลย หยุดมึงหยุด หยุด
มือ เมย์เลย ลงไปลงไป ลงไปมือ เอา ลงไป เอา
งั้นเพื่อนหรอก ครับผม ให้กูได้
เป็นช่วงที่บุกเข้าไปจับแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ของภาคตะวันออก
ขณะนำยาเสพติดไปส่งให้ใครโดนสายลับล่อเขาแล้ว
สายลับของตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีครับที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนกาญจนาพิเศษอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
ปฏิบัติการนี้สามารถจับตัวผู้ต้องหาได้สามรายนะครับเป็นผู้ชายทั้งหมด
อายุระหว่างยี่สิบห้าถึงห้าสิบปียึดของกลางเป็นไอซ์
น้ำหนักถึงยี่สิบกิโลกรัมมูลค่าเท่าไหร่ละยี่สิบล้านบาทครับ

พันธุ์ตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยท่านผู้กำกับสพเมืองพัทยา
เปิดเผยบอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากชุดสืบสวน
ได้รับแจ้งจากสายลับบอกว่าไอ้แก๊งค้ายาเสพติดกลุ่มนี้นะ
เชื่อมโยงกับในเอ็มอายุห้าสิบปีเป็นชาวเชียงราย

เป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติลักลอบส่งยาเสพติดมาขายในพัทยา
แล้วก็ขายในพื้นที่ใกล้เคียงพัทยาเนี่ยมานานแล้ว
จึงสืบสวนจนได้หลักฐานและวางแผนล่อซื้อไอซ์
จากกลุ่มของนายวุฒิกรพรมแจ้หรือว่ากรอายุห้าสิบสองปี
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับได้
แล้วก็นัดส่งมอบของกลางกันที่ปั๊มนี้ที่นนทบุรีนะครับ
แล้วก็เข้าจับตัวได้แล้วก็ยึดของกลางได้ทั้งหมด
ทั้งนี้นะครับจะได้สืบสวนขยายผลฮะ
ติดตามจับในเอ็มที่ผมบอกเนี่ยแม้จะอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
เดี๋ยวเขาจะจับให้ได้ครับ